และตอนนี้นะคะประชาชนก็เข้าไปจับจองพื้นที่
บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ยาวไปจนถึงโรงละครแห่งชาติกันจนแน่นเลย
เพื่อที่จะรอเข้าสู่พื้นที่สนามหลวง
ด้านทิศเหนืออีกครั้งตามเวลาที่กำหนดค่ะ

และเป็นจุดคัดกรองด่านสุดท้าย
ที่จะให้ประชาชนจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน

เพื่อร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

และจะเปิดในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาค่ะ

เป็นประชาชนกลุ่มแรกที่ผ่านจุดคัดกรองที่

บริเวณใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
เมื่อเวลาสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
และได้รับอนุญาตให้อยู่ตรงป้ายรถเมหน้า

เพื่อรอเข้าสู่พื้นที่สนามหลวงฝั่งทิศเหนือ

งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮา
ภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ

ในเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกา
ลุงบุญธรรมรุ่งเรืองอายุเจ็ดสิบหกปี

เป็นคนแรกที่ได้ผ่านเข้าจุดคัดกรองที่เก้า

ก่อนจะใช้พื้นที่บริเวณด้านหน้า
จุดคัดกรองที่เก้าในการค้างคืน

แต่ก็ไม่ย่อท้อเพราะถือว่าเป็นครั้งสุดท้าย

ส่วนบรรยากาศตั้งแต่แยกพระจันทร์ไปจนถึงโรงละครแห่งชาติขณะนี้ถูกจับจองพื้นที่เกือบเต็มทั้งหมดแล้วนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นประชาชนที่เดินทางมาจากจุดคัดกรองท่าพระจันทร์และใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ซึ่งทุกคนที่ผ่านเข้ามาจะได้รับสติกเกอร์สีดำแปะที่หน้าอกเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการบอกจำนวนของประชาชนที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่และส่วนใหญ่มีการเตรียมพร้อมทั้งน้ำดื่มร่มกันแดดกันฝนตลอดจนอาหารขบเคี้ยวติดตัวมาด้วย
ดาบตำรวจเกษมสรรแพรดำผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอุทัยธานีปฏิบัติหน้าที่ประชาสัมพันธ์จุดคัดกรองที่สามบอกนะคะว่าเบื้องต้นประชาชนที่ผ่านจุดคัดกรองเข้ามาอยู่โดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงจะได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่สนามหลวงฝั่งทิศเหนือซึ่งจะเปิดให้
มากมายมหาศาลที่มารอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นสิ่งที่มีเพียงแห่งเดียวในโลกและมีที่ประเทศไทยเท่านั้นซึ่งไม่สามารถหาที่ไหนได้อีกแล้วโดยส่วนตัวรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ เจ้าหน้าที่ฝากประชาสัมพันธ์ถึงบรรดาจิตอาสาที่จะมาแจกน้ำและแจกอาหารในพื้นที่โดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะว่าขอความร่วมมืออย่าเข้ามาแจกอาหาร
และน้ำดื่มในบริเวณนี้เนื่องจากมีการกำหนดจุดรับอาหารและน้ำดื่มให้กับประชาชนแล้วทางนี้ก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ